คุณผู้ชมครับมาตามต่อความคืบหน้า
เรื่องของการสังหารกำนันทวีศักดิ์นะครับ
กำนันตำบลปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็ตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นมือปืนต่างชาติ
และน่าจะเกี่ยวยงกับเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่
แล้วก็พวกมือปืนเหล่านี้อาจจะอาจจะนะอาจจะเชื่อว่ากำนันทวีศักดิ์เนี่ย
เป็นคนนำข้อมูลมาแจ้งเจ้าหน้าที่
พลตำรวจตรีชูรัฐปานเง่ารองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคห้าในฐานะหัวหน้าชุดสอบสวน
คดีรอบสังหารกำนันทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษ
กำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายและครอบครัว
พร้อมชุดสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
เดินทางลงมาตรวจสอบรถกระบะคันเกิดเหตุ
สถานีตำรวจภูทรเวียงแก่นเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โดยก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุมาแล้วครับ
จากนั้นมีการเรียกประชุมชุดพนักงานสอบสวนคดี
ตำรวจภูทรเวียงแก่นแล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัด
ตำรวจภูทรภาคห้าเพื่อติดตามความคืบหน้าของสำนวนคดี
ซึ่งขณะนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ
เรื่องต้นได้พุ่งเป้าไปยังกลุ่มมือปืนข้ามชาติ
ข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาก่อเหตุ
หลังเสร็จงานคาดว่าจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วครับ
ก่อนหน้านี้พลตำรวจโทพูนทรัพย์เจริญศักดิ
บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเปิดเผยครับว่า
แนวทางการสืบสวนสอบสวนจะเน้นไปที่เรื่องของยาเสพติด
ซึ่งกำนันได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง
ร่วมกับหน่วยงานรัฐในการปราบปรามยาเสพติด
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติด
พร้อมของกลางล็อตใหญ่ได้
ก็คือเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาล็อตหนึ่งนะ
สกัดจับยาบ้าได้ถึงเก้าล้านสี่แสนเมตร
ไอซ์อีกเจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัม
อันนี้จับได้ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
มูลค่า สองพัน ล้านบาทครับ

แล้วก็สามารถจับเครือข่ายเป็นมงค์สามคน
ในอำเภอเวียงแก่นนี่อีกล็อตหนึ่ง
มานะครับวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
สามารถยึดไอซ์ได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
พร้อมจับผู้ต้องหาได้สามคนเป็นชาวตำบลป
อกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่า
สำหรับกลุ่มมือปืนที่ลงมือสังหานี้
ทางชุดสืบสวนได้ตรวจเช็ค
แล้วก็ทราบมาว่าเป็นกลุ่มมีสี

เป็นของกลุ่มทหารประเทศเพื่อนบ้าน
ตามแนวชายแดนหรือของฝั่งไทยกันแน่
ส่วนกำนันทวีศักดิ์นั้นก็รู้ตัวนะ

โดยกลุ่มผู้บงการและว่าจ้างนั้น
เข้าใจว่ากำนันหักหลัง
และเป็นคนแจ้งเบาะแสเรื่องยาเสพติดล็อตใหญ่

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มยาเสพติดล็อตใหญ่นั้นไว้ได้
เรื่องนี้ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จะได้เช็ค
ข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาดูอาการบาดเจ็บของกำนันทวีศักดิ

ที่โรงพยาบาลมหาบราชนครเชียงใหม่กันบ้างครับ
ล่าสุดหมอเตรียมผ่าตัดบาดแผลบริเวณตาในวันนี้นะครับ
แล้วก็ต้องพักรักษาตัวต่ออีกประมาณ สามถึงสี่ วัน

จะกลับมารายงานตัวกับทางอำเภอเวียงแก่น

แล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจสืบสวนสอบสวน
ในการที่จะสอบปากคำกำนันทวีศักดิ์ต่อนะครับ

ไปรับศพของภรรยากำนันทวีศักดิ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
นำกลับมาทำพิธีตามประเพณีชนเผ่ามงค์

จะได้นำศพไปฝังใกล้กับหลุมฝังศพ

ที่ได้ทำพิธีตามประเพณีไปก่อนหน้านี้แล้ว

ห้ามทำพิธีศพพร้อมกัน

ดังนั้นศพผู้เป็นแม่กับศพผู้เป็นลูกสาววัยห้าขวบเนี่ย
ไม่ได้มาประกอบพิธีทางศาสนาพร้อมกันนะฮะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างสะเทือนใจ
ก็จะเป็นบรรยากาศที่เศร้าสลดของคนในครอบครัวต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนอาการของกำนันที่น่าเป็นห่วงที่สุดที่เรารอกันอยู่

เพราะว่าถูกสะเก็ดจากกระสุนปืน

แล้วก็ต้องดูอาการของลูกชายวัยสามขวบอีก

ก็อยู่ในมือหมอนะฮะ